ปรับราคาสินค้าขายปลีกเพิ่มขึ้นอีกระลอกหนึ่งอย่างแน่นอน
เพราะจริงเขามีการปรับไปแล้วละลอกหนึ่งนะคะ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาผู้ผลิตข้ามชาติทั้งหมด
มีการทยอยปรับขึ้นราคาปลีกสินค้าอุปโภคบริโภค
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะคะจนถึงปัจจุบันนี้
เขามีการปรับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่สินค้าที่เขามีการปรับขึ้นราคา
ก็เป็นประเภทพวกกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักล้าง น้ำยาซักผ้า
น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอะไรแบบนี้ค่ะ
โดยการปรับราคาในระลอกแรกนั้นมันเกิดผลกระทบ
ก็คือเรื่องของค่าเงินต้นทุนวัตถุดิบ
แล้วก็ราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเนี่ย
ซึ่งกระทบต่อผลการดำเนินงานของบริษัทต่างชาติ
มันก็กระทบหลังจากขึ้นราคาละลอกแรกไปแล้ว
ก็คือยอดขายสินค้าอุปโภคบริโภคมันลดลง
แต่เมื่อดูตัวเลขรายได้ค่ะจากยอดขาย

เพราะว่ามีการขึ้นราคาไปชดเชยกับยอดที่มันลดลงไปแล้ว
ดังนั้นหากจะมีการปรับขึ้นราคาสินค้าระลอกใหม่
จากผลกระทบล่าสุดที่รัฐบาลเลิกอุดหนุนน้ำมันดีเซล

แล้วก็รวมไปถึงต้นทุนวัตถุดิบอื่นที่ปรับขึ้นล่าสุดเนี่ย
คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีก สามถึงหก เดือน
สำหรับการยื่นขอปรับราคาไปยังกระทรวงพาณิชย์
เพราะอันนี้ขึ้นแบบทันทีทันใดยังไม่ได้
สำหรับผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ในบางตลาด
เลือกแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
ด้วยการที่เอาล่ะพยายามลดต้นทุนการผลิตด้านอื่นอย่างเช่น

แล้วก็ยอมลดผลกำไรลงนะคะ
เนื่องจากว่าการแข่งขันในตลาดตอนนี้ต้องบอกว่ารุนแรง
แล้วก็ใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการตรึงราคาเดิมเอาไว้
เพื่อที่จะช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด

อันนี้เขาบอกเลยว่าประกาศตรึงราคาอยู่ที่สิบบาท

คืนนี้กันนะเพิ่มปริมาณวิตามินบีสิบสองเป็นสองเท่า
ราคาขายปลีกก็ปรับเป็นขวดละสิบสองบาท
คือตอนนี้ส่วนใหญ่กลยุทธ์บริษัทใหญ่เขาใช้วิธีการคือโอเค

ที่มันมีความแตกต่างและเพิ่มราคาตรงนั้นเข้าไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นบริษัทเดียวตอนนี้ที่ตัดสินใจขึ้นราคาไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่
ทีนี้รองลงมาเนี่ยคาราบาลแดงอยู่ที่ ยี่สิบ
แล้วก็กระทิงแดงอยู่ราวสิบสอง
จากมูลค่าตลาดรวมเนี่ยสามหมื่นล้านบาทค่ะ อืม
เพราะว่าเขาปรับสูตรเลยมีการเพิ่มวิตามินเข้าไป
แม่ให้เงินยายหวนเพิ่มไหมล่ะไปจ่ายตลาดอะ
หมายถึงว่าค่าแบบมันซื้อของไม่ได้เท่าเดิมไหม

มันขึ้นแบบว่าอย่างเช่นเมื่อก่อนเราทิ้งไว้
เขาบอกต่อวันเนี่ยอย่างซื้อหมูซื้อไก่อะ
หมูสามชั้นน่ะเราบอกสามร้อยเราเห็นกันอยู่แล้ว

ลองไปดูชีวิตจริงสิเท่าไหร่ ห้าบาทเจ็ดบาทนะ ใช่
น้ำมันพืชน้ำมันปลามพวกเครื่องปรุงรสต่าง

ร้านที่ดีตอบโจทย์ที่ดีที่สุดคือร้านข้าวแกง
วันหนึ่งอะวันนี้นั่งอ่านเพจของคุณสรยุทธ์

คือแค่คุณแค่เดินเข้าไปที่ร้านข้าวแกงอะ
แล้วจะรู้หมดเลยว่าทุกอย่างอะ

วันนี้สามสิบบาทคุณกินอะไรได้บ้าง
เรามีห้าสิบบาทเอาเรากินวันหนึ่งสามมื้อ

วันนี้สามสิบบาทแทบจะไม่ได้มะนาวจริง

ซื้อไข่ถ้าเป็นแบบไข่ดาวอย่างนี้ฟองหนึ่งสิบห้าบาทยี่สิบบาทอย่างนี้

น้ำมันปาล์มจากก่อนหน้านี้มันขวดละเท่าไหร่
วันนี้มันขึ้นเป็นขวดละเท่าไหร่เอาง่ายคิดแค่นั้นพอแล้ว
จริงสินค้าหลายอย่างบางทีไม่ได้ขึ้นแค่แบบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อะไรเปอร์เซ็นต์

สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยอย่างเงี้ย อยากจะกินกุ้งอย่างเงี้ย
กุ้งอาหารทะเลเนี่ยเราไม่พูดถึงกันเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันมัน
มันไม่สามารถ control ได้ uncontrol ได้มันขึ้นมันทุกอย่างประกอบกันหมดเลยเนาะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่